แต่ว่าความหวานเนี่ยเป็นเลิศไม่เป็นสองรองใคร
แล้วก็น้องแพตตี้นะคะล่าสุดทั้งคู่ควงบินลัดฟ้า

ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพคู่ออกมาให้เราได้ติดตามความหวาน
แต่บอกเลยว่าดีกรีความหวานเนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครจริงจ้า

ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยอัพภาพคู่กันแต่ก็หวานเวอร์

งานนี้ค่ะไม่ต้องมีรูปคู่ก็เดาได้ไม่ยาก

หวานใจนางเอกสาววัยสายแพตตี้อังสุมาลิน

ลัดฟ้าไปท่องเที่ยวที่แดนสกุระกันแบบสองต่อสอง

เห็นได้จากอินสตาแกรมของทั้งคู่นะ
ต่างฝ่ายนอกจากจะเช็คอินสถานที่เดียวกัน
ที่เมืองซัปโปโรเกาะฮ็อกไกโดประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ก็ยังผลัดกันเป็นตากล้องส่วนตัว
ถ่ายรูปให้กันและกันอีกด้วย
นานทีปีหนแฟนคลับจะได้เห็นทั้งสองเคลียร์คิวงาน
ไปใช้เวลาพักผ่อนด้วยกันสองคนแบบนี้

เมื่อไหร่จะได้เห็นรูปคู่ในโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งของทริปนี้บ้าง

เพราะว่าล่าสุดหนุ่มแดนเขาทำตามเสียงเรียกร้อง
วดรูปคู่สุดมุ้งมิ้งกับหวานใจสาวแพตตี้

กีฬายอดฮิตของคนญี่ปุ่นนั่นเอง